จังหวัดกำแพงเพชรเขามีของดีก็คือ

คนที่พาเราลงพื้นที่ไปก็คือนายอำเภอพรานกระต่ายท่านสนองบุษบง
พาเดินชมในตลาดเลยฮะแล้วเท่าที่เห็นเห็ดเพียบ

มันเป็นช่วงหน้าเห็ดโคนฮะแล้วก็เห็ดป่าต่าง
ดูใหญ่มากอวบมาก
วบถ้าได้กัดคำนี้ไปคุณเอ้ยฟินมันหนุบหงับจริง
เขาบอกว่าเห็ดป่าที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนะครับไม่เหมือนกันจริงในเรื่องของรสชาติ
และรสสัมผัสในการกัดมันลงไปของที่นี่ขายดิบขายดี
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าชาวบ้านเนี่ยจะออกไปหาเห็ดตามป่าเขา
แล้วยังไงเอามาขายต่อให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดแห่งนี้
ถ้าเป็นเห็ดตูมที่ยังไม่ล้างดินออกนี่เขาก็ขายนะ

ราคานะครับเขาบอกว่าขายกิโลกรัมละ สี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท
แต่ถ้าล้างดินออกแล้วหนึ่งกิโลกรัมก็ราคากิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
คือมันจะต้องมีการล้างออกแล้วมันจะเก็บไว้ได้ไม่นาน

แล้วยิ่งถ้าว่าเป็นเห็ดที่บานแล้วล่ะ

นี่ใกล้แล้วต้องรีบไปประกอบอาหารแล้ว
ถ้าเห็ดที่บานแล้วกิโลกรัมละสามร้อยบาท

เป็นจานเนี่ยก็คือซื้อไปแค่พอประกอบอาหารนะ

คุณสนองยังบอกอีกนะครับว่าเห็ดโคนพรานกระต่าย
ถือว่าเป็นทรัพย์ในดินสินมีค่า
ฝนตกลงมาอาฮะเห็ดโคนโผล่ปวดปวดปวดปวดปวด

จริงราคาที่แพงที่สุดนะ

โอ้โหราคา แพงกว่าเนื้อสัตว์อีกต่างหาก สูงขนาดนั้น
ช่วงที่เป็นที่ต้องการของตลาดไงครับ แนะนำนะลวกแล้วก็ใส่น้ำเกลือนิดนึงอะ แล้ว
ตู้เย็น แช่เกลือเอาไว้เอาไปแช่
แบบแช่ฟรีดเลยนะแล้วค่อยออกมาละลายเพื่อประกอบอาหารเขาจะ